พลังประชารัฐนี่แชมป์เก่านะสสกรุงเทพเนี่ย ครับ

เป็นสส เออ ผมผมผมไม่ใช่สสพลังประชารัฐนะครับ อ่า
ผมเป็นสสเอ่อ รวมพลังอ่าอีกพรรคหนึ่ง

เราไม่ควรแยกกันครับ อันนี้ พูดความสัตย์จริงนะครับเออ
คือการที่เราเป็นนักการเมืองหรือเป็นคนที่ทำงานทางการเมืองเนี่ย

การที่จะแบ่งว่าฝ่ายหนึ่งเป็นเผด็จการหรือฝ่ายหนึ่งเป็นประชาธิปไตยเนี่ย

และครั้งนี้ทางด้านของผมเองเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติอ่า
ก็ได้มีการไปสมัครสมาชิกพรรคเรียบร้อยแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นเราผ่านการเลือกตั้งมาหลายขั้นตอนแล้ว ครับ

คือเราขอก้าวข้ามความขัดแย้งตรงนี้และปมนี้แหละครับ เพราะว่ามัน แปลว่าทำงานกับ
กับเพื่อไทยได้หมดเลย ผมทำงานได้ในบางเรื่องแต่ในบางจุดยืนเราไม่สามารถ
แต่ถ้าเกิดให้เลือกว่ารวมไทยสร้างชาติ

แต่ว่ามีบางมาตราของบางพรรคที่ต้องการจะแก้เนี่ยผมไม่สามารถจับมือร่วมได้ นะครับ อันนี้คือ เอาว่าดูตามนโยบายว่างั้นใช่ไหมคะ อันไหนที่เข้ากันได้จับได้ อันไหนไม่เข้าก็พักไว้ก่อน ก็ไม่จับ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทย ปี หกหก ใคร
จะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ชมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป